คุณผู้ชมฮะอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่สังคมไทยเนี่ยมองและมองมุมที่ต่างกันด้วย
กรณีที่กฎกระทรวงเรื่องให้สิทธิต่างชาติศักยภาพสูง สี่ กลุ่ม
สามารถถือครองที่ดินได้หนึ่งไร่แลกกับการลงทุนในบ้านเราหลายสิบล้านอะไรแบบนี้นะครับ
แต่สังคมไทยก็มองเขาจะมาถือครองที่ดินจะมายึดที่ดินของเรา
แล้วอีกหน่อยจะมาอัพราคาอะไรหรือเปล่านะมันมีมุมมองหลากหลายนะครับ
แต่ว่าในแง่ของการกระตุ้นเศรษฐกิจการลงทุนทางภาครัฐเขาก็มองเรื่องแบบนี้
คุณผู้ชมติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลิกขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ สภาผู้แทนราษฎรเนี่ยคือสภาประชาชน ค่ะ
สมาชิกสภาผู้แทนราษดรคือตัวแทนของปวงชน
อันนี้เนี่ยคือหลักการของระบอบประชาธิปไตยที่เรารู้กันอยู่
ฉะนั้นเมื่อหลักการเป็นอย่างนี้ สภาจึงเป็นที่ตัดสินเรื่องสำคัญสำคัญของประเทศ
เรื่องสำคัญสำคัญว่ารัฐบาลจะไปซ้ายหรือไปขวา เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับเรื่องนั้นเรื่องนี้
ก็ต้องตัดสินกันในสภา ประเทศจะประกาศสงครามหรือไม่ประกาศสงคราม
เขาก็ใช้สภานี่แหละเป็นกลไกในการตัดสิน
ผมยกเอาเรื่องนี้มาพูดถึงก็เพื่อที่จะพูดถึงเรื่องที่คุณบุ๊คเกริ่นไปเมื่อสักครู่
ว่าการที่จะตัดสินใจให้คนต่างด้าวคนต่างชาติ สามารถมาซื้อที่อยู่อาศัย
สำหรับกลุ่มคนสามสี่กลุ่มที่เป็นข่าวกันอยู่
แล้วนำไปสู่การเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยกันทั้งบ้านทั้งเมืองเนี่ย
คำถามก็คือทำไมเราไม่เอาเรื่องนี้เข้าสภา
ให้สอสอที่เป็นตัวแทนของประชาชน พิจารณาตัดสิน
ทำไมถึงไปออกกันแค่กฎกระทรวง แล้วก็ไปจบลงแค่ให้คอรมออนุมัติเท่านั้น

มันเรื่องใหญ่เกินกว่าที่รัฐบาลจะตัดสินกันตามลำพัง
การเอาเข้าสภาให้สภาพิจารณากันถึงแม้ว่าสุดท้ายแล้วเสียงของสอสอฝ่ายรัฐบาลจะชนะ
แต่อย่างน้อยก็จะได้ฟังการอภิปรายข้อดีข้อเสีย
จากฝ่ายค้านฝ่ายที่เขาไม่เห็นด้วย
คนก็จะได้ฟังได้ยินและได้เข้าใจกัน
ดีกว่าให้นั่งเถียงกันนอกสภา
เพราะว่าเรื่องเหล่านี้เนี่ยมันเถียงกันได้ทั้งวัน
มันมีทั้งข้อดีข้อเสียมุมบวกมุมรบ
แล้วพอเถียงกันดีไม่รู้เรื่องก็มีอคติ
แล้วก็ใช้อารมณ์ใส่กัน
ไปเนี่ยตอนนี้ฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยก็ด่าว่า
นี่เป็นนโยบายขายชาติ รัฐบาลขายชาติ
ฝ่ายที่เห็นด้วยกับรัฐบาลก็ชี้หน้าว่า
คนที่คัดค้านเนี่ยงี่เง่าไม่รู้เรื่อง
ไม่ศึกษาปัญหาไม่รู้ที่มาที่ไป
ไม่ย้อนดูเรื่องเก่าทั้งที่
กฎหมายนี้ออกมาตั้งแต่ปีสี่ห้า
คราวนี้เขาเอามาแค่ปรับปรุงใหม่ให้มันจูงใจกว่าเดิม

แล้วทำไมถึงคิดจะด่ากันอย่างเดียว

อันที่จริงเนี่ยอย่างที่บอกนะครับ
ข้อดีข้อเสียของเรื่องนี้ผมเชื่อว่า
ท่านผู้ชมคงได้ฟังเหตุและผลของทั้งสองฝ่ายมาพอสมควรแล้ว
ผมจะไม่ไม่พูดซ้ำ
แต่ว่าจะจะขอสรุปเนื้อหาเล็กน้อยว่า
เหตุผลของร่างประกาศกระทรวงมันเป็นยังไง
คือเขาต้องการจะดึงคนต่างด้าวที่มีศักยภาพสูงสี่กลุ่ม
ให้มาซื้อที่ดินในบ้านเราได้

หนึ่งประชากรโลกผู้มีความมั่นคงสูง
สองผู้เกษียณอายุจากต่างประเทศ
สามผู้ที่ต้องการทำงานจากประเทศไทย
แล้วก็สี่ผู้มีทักษะเชี่ยวชาญพิเศษ
ให้คนสี่กลุ่มนี้ ได้สิทธิ์ซื้อบ้านและที่ดินไม่เกินหนึ่งไร่
ในเขตกรุงเทพ ในเขตเมืองพัทยา
หรือเขตเทศบาล หรืออยู่ในบริเวณที่กำหนดเป็นเขตที่อยู่อาศัยตามกฎหมายว่าด้วยผังเมือง
แลกกับอะไรครับแลกกับให้เขานำเงินไม่ต่ำกว่าสี่สิบล้านบาท
มาลงทุนแล้วต้องลงทุนไม่น้อยกว่าสามปี
ในธุรกิจหรือกิจการประเภทหนึ่งประเภทใดหลายประเภทรวมกัน
กิจการที่หลายประเภทรวมกันก็เช่นซื้อพันธบัตรรัฐบาลไทยซื้อกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์
กองทุนทรัฐเพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ ในทุนหรือหุ้นของนิติบุคคล
อะไรเหล่านี้เป็นต้น แล้วล่นเวลาจากแต่ก่อนเนี่ยห้าปี
ให้เหลือสามปี รัฐบาลก็คิดว่านี่เป็นแรงจูงใจ
ให้คนต่างชาติเอาเงินมาใช้ในบ้านเราในช่วงเวลาที่เราเพิ่งฟื้นไข้
เงินทองก็ไม่มีที่จะใช้หนี้เขาเนี่ย สรุปก็คือว่า
ข้อดีของฝ่ายเสนอคือการนำเงินเข้าประเทศ เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ
หลังจากที่ประเทศเราเจอปัญหาสารพัดสารพันทางเศรษฐกิจ พวกที่ค้านก็สรุปก็คือว่า
เขาไม่เห็นด้วยเพราะว่าจะมันเป็นปัญหาไปสู่อนาคตให้ลูกหลาน
ในอนาคตเนี่ยลูกหลานเรามันจะเจ็บช้ำน้ำใจกับนโยบายนี้ เป็นการปั่นราคาที่ดินให้คนไทย
พลอยต้องซื้อที่ดินแพงขึ้นไปด้วย แล้วมีการยกตัวอย่างให้ดูเซี่ยงไฮ
ไฮในอดีตเนี่ยชาติตะวันตกไปยึดครองที่ดินบางส่วน
ใครไปเซี่ยงไฮก็จะรู้ เขาก็ปลูกอาคารบ้านเรือนแบบตะวันตก
แล้วมีบางช่วงเนี่ยที่พูดกันว่าคนจีนห้ามเข้า
ถือว่าเป็นเขตยึดครองของชาติตะวันตก คนจีนกับหมาห้ามเข้า
เขาก็เลยกลัวว่าวันหนึ่งเนี่ยมันจะมีป้ายคนไทยห้ามเข้า
ในที่ดินย่านที่ชาวตะวันตกถือครอง เหมือนที่เซี่ยงไฮเจอ
นี่คุยกันถึงขนาดนั้นวิตกกังวลกันถึงขนาดนั้น
ทีนี้แล้วจะมีข้อถกเถียงแบบนี้ต่อไปเรื่อย
อย่างนั้นหรือ เพราะว่าเขาก็ยิ่งเถียงกันแรงเรื่อย
กลุ่มโน้นกลุ่มนี้ก็จะออกโรงผสมกันมาเรื่อย
หลอมรวมอะไรของคุณจตุพรคุณนกเขาก็ออกมา
กลุ่มโน้นกลุ่มนี้ก็จะออกมา มันก็กลายเป็นความขัดแย้งใหม่ขึ้นในแผ่นดิน
ซึ่งไม่มีผลดีเลย แล้วจะทำยังไงต่อ
มันต้องมีทางออกครับล่าสุดเนี่ย
พอมองเห็นทางออกก็คือหนึ่งที่ทำประชามติ
ทำประชามติเป็นเรื่องใหญ่ แต่ว่าถ้าทำพร้อมๆกับการเลือกตั้งที่จะถึงเนี่ย
จากคนจะไปกาเลือกเบอร์นั้นเบอร์นี้แล้วเนี่ย
ให้กาว่าเห็นด้วยไหมกับนโยบายให้ต่างชาติมาซื้อที่ดิน
นี่ก็เป็นทางออกทางหนึ่งทางออกครั้งที่สอง
วิศนุแจงยังทบทวนได้อ้าวนี่รองวิศนุบอกว่าถ้า
ไม่เห็นด้วยกันมากและเข้าใจไม่ตรงกัน
ก็มีโอกาสจะทบทวนได้ทบทวนได้ก็ให้กฤษฎีกา
ไปทบทวนดู แล้วรองวิศนุยังบอกว่าข้อสาม
แม้คอรมอจะอนุมัติหลักการแล้วแต่ยังสามารถทบทวนได้
นี่คือข้อใหญ่ใจความ ทีนี้ฟังที่รองวิษณุอธิบายเพิ่มเติมหน่อยว่า
ร่างดังกล่าวเนี่ยเป็นเพียงร่างแรกทุกครั้งที่พูดถึงเรื่องขายที่ดิน
ก็มาพูดถึงเรื่องขายชาติ แล้วก็มีอีกฝ่ายออกมาตอบโต้ว่า
ไม่ใช่การขายชาติเพราะคนต่างชาตินั้นไม่สามารถเอาที่ดิน
หนีบรักแร้กลับไปประเทศเขาได้ ก็เถียงกันอย่างนี้มาตลอด
ผมอยู่มาตั้งแต่สมัยพลเอกชาติชายชุนวันที่เสนอเรื่องนี้ ในตอนนั้นทำไม่สำเร็จ
แล้วมาสำเร็จเอาตอนรัฐบาลคุณทักษิณ นี่ แปลว่าถึงจะอธิบายและยกเหตุยกผลใดๆมา
ก็คงไม่ยุติความเคลื่อนไหวและข้อถกเถียงได้ ดีที่สุดคืออย่างที่ว่า
หนึ่งทบทวน สองนำเข้าสู่สภา สามถึงขั้นทำประชามติ
ผมย้ำอีกทีหนึ่งกว่าการทำประชามติ ถึงจะเป็นเรื่องใหญ่ต้องเสียเงินมาก
แต่ถ้าทำมติพร้อมกับการหย่อนบัตรเลือกตั้งที่ผมบอกเมื่อกี้
มันก็จะเป็นทางออก อยากจะบอกนายก บอกรัฐบาลว่า
ไอ้การที่นักข่าวถามแล้วไม่ตอบถามแล้วไม่ตอบเนี่ย
มันไม่ใช่ทางแก้ปัญหาครับท่านนายก นี่คือขีดเส้นใต้เรื่องร้อนๆ เที่ยงวันนี้ครับคุณ